เอามาดูเรื่องนี้กันหน่อยเป็นเรื่องของคนรักสุนัขที่ได้ยินข่าวนี้อาจจะเศร้าหน่อย ครับ
เป็นเรื่องของเจ้าข้าวเหนียวค่ะเจ้าข้าวเหนียวเนี่ยเป็นสุนัขพันธ์ไทยอายุสามปี
มันโชคร้ายค่ะถูกคน เอาลูกดอกหรือลูกธนูเนี่ยค่ะยิงไปที่คอของมัน
เสียบคาคอเลย เสียบคาคอเลยค่ะแล้วมันก็หนีมา หนีมานอนที่บ้านที่บุรีรัมย์ ครับ
นี่เจ้าของนะคะเจ้าของก็ยิ่งเศร้าเข้าไปใหญ่อยากจะช่วยมันแต่ช่วยไม่ได้
เพราะไม่มีเงิน ทำได้แค่ตัดลูกดอกตรงนี้ ลูกธนูตรงนี้ให้มันสั้นลง
เพื่อที่จะได้ไม่ไปหน่วงให้เจ็บ เนี่ยค่ะ โอ้เจ็บมากนะ เพราะว่ามันดึงไม่ได้ โอ้โหนี่ เจ็บปวด
มันเหมือนมันมีเงี่ยงอยู่ใช่ไหมคะคุณธิดารัฐค่ะอายุสามสิบสี่ปี
เล่าให้นักข่าวฟังเล่าไปก็น้ำตาไหลไปนะคะ
ลูบคลำเจ้าข้าวเหนียวไปด้วยมันโชคร้ายที่ถูกกลุ่มคนชอบกินสุนัขเนี่ย
เอาปืนลูกดอกยาวประมาณสักเจ็ดสิบเซนเนี่ยยิงใส่คอ
อาการเนี่ยสาหัสนะคะปางตายเพราะว่ามันเข้าลึกกว่าเกือบประมาณแปดเซนได้อะนะคะ
แล้วมันก็หนีกลับมานอนสมที่บ้านเธอบอกจะดึงออกก็ไม่ได้
ปลายลูกดอกเป็นเหล็กมันเป็นเงี่ยงอะค่ะ
สุนัขก็คงจะเจ็บและทรมานน่าดูเลยทีเดียวนะคะ
คุณธิดารัฐบอกว่าเลี้ยงเอาไว้สามตัว
เจ้าข้าวเหนียวเนี่ยเป็นหนึ่งในสามเป็นตัวผู้นะคะ
ปกติกลางวันเขาก็จะผูกเอาไว้ที่บ้านไม่อยากให้ไปรบกวนคนอื่น
แต่กลางคืนก็จะปล่อยให้มันมาวิ่งเล่นแล้วก็เฝ้าบ้าน
ปรากฏว่าเมื่อเช้านี้เจ้าข้าวเหนียวกลับมาแล้วมีลูกดอกปักคอมาด้วย
ตอนแรกก็พยายามจะดึงออกนะคะแต่ว่ามันก็ร้องด้วยความเจ็บปวดสุดท้าย

คาดว่าคนร้ายน่าจะเป็นกลุ่มคนชอบกินสุนัขตั้งใจจะยิงมันให้ตายแล้วเอาเนื้อเอาตัวไปชำแหละ
แต่ว่าคือยิงมาแล้วไม่โดนจุดสำคัญมันก็สมซานกลับมาที่บ้านนี่แหละค่ะ
บอกเรื่องเศร้าอีกอย่างหนึ่งคือเธอไม่มีปัญญาพามันไปรักษา
อยากจะช่วยมันจริงนะคะก็วอนผู้ใจบุญช่วยเจ้าข้าวเหนียวด้วยนะคะ
แม่ลูกดอกเห็นแล้วเจ็บเจ็บแทนเลย

ส่วนอีกที่หนึ่งนะคะลิงสแหม
ลิงสแหมตัวนี้ก็บาดเจ็บเหมือนกันนะคะ
หลังจากที่โลกโซเชียลมีการแชร์ว่ามันถูกคน
เอาปืนปืนที่ใช้ยิงปลาที่มีขนาดประมาณสามสิบเซน
ยิงเข้าที่ปลายคางของมันคุณผู้ชมเห็นไหมคะ

แล้วก็ ยิงที่ปลายคางผ่านไปที่ปากทะลุไปที่หางคิ้ว
คือมันบาดเจ็บสาหัสมากนะคะ
พื้นที่อนุรักษ์ที่หนึ่งสาขาสระบุรีเนี่ย
ไปตามจับมันมาจนได้ค่ะ
เอาเอายาสลบยิง จับมันมาเพื่อที่จะไปช่วยเหลือค่ะ ครับ
ก็ไปผ่าตัดเอาเหล็กยิงปลาออกได้สำเร็จแล้วค่ะ

วันนี้เนี่ยนะคะทางสัตวแพทย์บอกว่ามันปลอดภัยแล้วค่ะ

โชคดีที่ตาเนี่ยไม่ได้รับผลกระทบนะคะ
ก็รักษาแผลเปิดที่ปลายคางและหางคิ้วแล้วก็ฉีดยาฆ่าเชื้อ
และให้ยาแก้อักเสบทุกวันก็น่าจะพักฟื้นประมาณหนึ่งสัปดาห์
นี่ตอนที่เขาไปยิงยาสลบต้องยิงยาไปยิงยาไปสองดอกอะค่ะ
ให้มันสลบแล้วก็ถึงจะพาไปผ่าตัดออกได้
ขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยค่ะ